ตอนนี้ใครกำลังผัดข้าวกำลังทานข้าวจิบกาแฟแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ตอนนี้ต้องหันมามองจอหน่อยค่ะ
เพราะว่าภาพต่อไปเนี้ยมันแค่ไม่กี่วิแต่น้ำแข็งจะให้ทุกคนรวมถึงทั้งสองคนเนี่ยช่วยดูหน่อยว่า
เอ๊ะที่เห็นเนี่ยกล้องหน้ารถจับภาพได้คนที่ยืนอยู่ทางขวามือเขามีหัวหรือเปล่าค่ะ

อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเหมือนที่ใส่ที่ใส่พวกแว่น

เหมือนเหมือนเหมือนเหมือน นี้ เฮ้ย

วะ อะไร
คนเดินเมื่อกี้ ไม่เห็นไม่ได้ดู นี่

อันนี้สโลภาพช้าแล้วนี่

คือเหมือนกับว่าเป็นผู้ชายที่ไม่มีหัว

เดี๋ยวจะมีการขยายภาพให้ดู
ว่าสุดท้ายเราจะได้คำตอบไหม
หรือต้องไปถึงอาจารย์ออสจริง
ที่ให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้ค่ะอ่า

อาจจะคุ้นอันนี้แถวรถไฟฟ้าบางใหญ่

แล้วมีคนเอาคลิปนี้ มาโพสต์ มันไม่มี หัววะ

บอกว่าระวังหน่อย อันนี้อันนี้ อ๋อ

แต่คน ที่เขาไปคอมเมนต์อะพี่เบิร์ตเนี่ย อ๋อ

คือเขาบอกว่าจริงเป็นผู้ชาย

นี่ค่ะคือเขาบอกว่า
หัวเขาจริงอยู่ตรงนี้
ลักษณะคือกำลังก้มลงมาอยู่พอดีเลย

บอกว่าหุ่นหรือเปล่าเอาดูแล้วก็ไม่เห็นหัว
แล้วตอนเขาเดินมามันจังหวะเดียวกับที่โดนเงาของเสาบังพอดี
มันก็เลยจะแบบมืดๆไง ซึ่งเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะมีคนมาบอกว่า เป็นเงาเลย เออมืดเลย
นี่คือคนครับลุงแกมีอายุหน่อยแกดูเหมือนกับแบบคนคอไม่ดียืนก้มหน้าลง
เนี่ยผมเห็นนะเมื่อตอนประมาณสี่โมงเย็นแกก็ยืนอยู่ตรงเกาะกลาง
อันนี้แหละค่ะคือที่คนไปแจ้งเบาะแส
คือพอได้ฟังแบบนี้เนี่ยเราก็แอบสบายใจนิดนึง
ว่าแบบอ๋อเออมันเกิดขึ้นกลางวันไง
คือถ้าเกิดว่าจะมองไปในแง่มุมผีนี่ก็แบบอุ๊ยนี่กลางวันแสกเลยเหรอ
แต่ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดูอยู่จริงอยากให้ไปตรวจสอบนะ
เพราะว่าเส้นตรงนี้คุณดูสิคือถนนรถมันก็วิ่งเร็ว
แล้วเลนทางฝั่งนี้ค่ะไปชิดอยู่ฝั่งขวาแบบนั้น
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตรงทางเท้า

เขาบอกเนี่ยบอกว่าคนก้มหัวโอ้ท่านมองได้ไวมากฮะ
นี่แหละ เอามาให้ดูกันนะคะ ครับ